โดยหัวเรือใหญ่คุณโอ๊ตอัครพลหวานใจพิธีกรหนุ่มวูดดี้นั่นเองนะคะ
พร้อมด้วยเทรนเนอร์ตัวท็อปของเมืองไทยเลยนะ

เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วไปสนุกด้วยกัน
ซึ่งนอกจากจะได้สุขภาพดีแล้วนะคะ
แล้วก็ทุกการวิ่งหนึ่งกิโลเมตรนะ
จะบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
โรงพยาบาลสิริราชอีกด้วยค่ะ
นะคะได้สุขภาพดีแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ